คุณดูนะเขาเปลี่ยนที่ดินว่างเปล่านี้สิบสามไร่
ให้กลายมาเป็นสวนผักออร์แกนิค
ยอดไอเดียจริงนี่ค่ะคุณผู้ชม
ริมถนนเลี่ยงเมืองสี่แยกบ้านกลางสี่แยกบ้านแสงดาว
อยู่ในตำบลพลายชุมพลอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกนะคะ
พามาดูสวนผักออร์แกนิคบนพื้นที่ทั้งหมดสิบสามไร่
คุณดูสิใหญ่โตมากสิบสามไร่คือใหญ่มากนะ
ใครที่ชอบทานผักได้เห็นภาพแบบนี้แล้วโอ้โห
คือที่นี่มีผักทุกชนิดที่ขายอยู่ในตลาด
ไม่ว่าจะเป็นผักสลัดไทยผักทุกอย่างมีหมด
พวกมะเขือก็มีนะพริกหวานอย่างนี้ก็มี
คือผักพืชผักส่วนครัวก็มี
มีหมดเลยคุณไปจนถึงผลไม้อย่างเช่นฝรั่งคุณบลูเบอรี่ราสเบอรี่และองุ่น

ในเมืองไทยเอาง่ายเลยว่าเป็นผลไม้เมืองไทย
คือกลายเป็นว่าปลูกในเมืองไทยได้แล้วอะค่ะ

ที่นี่เขาเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้วยนะคะ
คุณเจนนรงค์มากเอียดค่ะ

กิจกรรมที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของโคกน้องนามโมเดล
ก็คือเพื่อต้องการให้เป็นศูนย์เรียนรู้ถ่ายทอดองค์ความรู้ในการผลิตสารชีวพันธุ์แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์ที่มันเป็นออร์แกนิกนะคะ
แล้วเท่านั้นยังไม่พอก็เรียนรู้ในเรื่องของการบริหารจัดการการปลูกผักการเก็บเกี่ยวไปจนถึงการขยายตลาดอันนี้สำคัญมาก
ปัญหาหลักของเกษตรกรก็คือไม่มีตลาดรองรับในการขาย จริงครับน้องใบตอง
รวมถึงเรื่องของการขนส่งช่วงนี้อาจจะแยกลำบากนิดนึงด้วย
อันนี้ก็ต้องบริหารจัดการกันไปเพราะเขาให้ข้อมูลความรู้หมดเลย
เรียกได้ว่าที่นี่เขาครบจบในที่เดียว
เอาเป็นว่าใครสนใจอยากจะเรียนรู้หรือว่าซื้อผักที่มีคุณภาพ
และปลอดสารเคมีอย่างแท้จริงนะคะ
ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางช่องทางนี้

สด รู้สึกแบบอยากทานผักขึ้นมาเลยอะ
ถ้าใครมีพื้นที่ทำแบบนี้เองก็ถือว่าได้โอกาสในการแบบดูแลสุขภาพด้วยนะคะ